หาดใหญ่นะครับวัดหาดใหญ่ในที่จังหวัดสงขลา
เชื่อว่าชาวบ้านแถวนั้นรู้จักดี ค่ะ มีพระสิบรูปไปมาเลเซียมา
กลับมาจากมาเลเซียนะเขาบอกอยู่แล้วว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง
ยิ่งมาจากต่างประเทศเนี่ยต้องแจ้ง ถูกต้องค่ะ
ทุกคนนะฮะประชาชนคนทั่วไปพระพิสุสงฆ์ก็ไม่เว้น
ทุกคนที่มาจากทุกประเทศค่ะ
ถูกต้องเพื่อจะได้คุณจะได้กักตัวไว้ก่อนสิบสี่วันใช่
แต่มาถึงแล้วไม่แจ้งนี่เป็นไงฮะเขาต้องมาทำความสะอกทำความสะอาดกันเนี่ย
เมื่อคืนนี้เนี่ย มาฆ่าเชื้อกันทั้งวัดเลยอะ อืม ค่ะ
กักบริเวณกักตัวกันหมดเลยตอนนี้นะฮะวุ่นกันไปหมดเลย
โอ้โหชาวโบ้งชาวบ้านในพื้นที่ก็อ้าวไม่สบายใจแล้วทีนี้

แม่หลวงพ่อ ไปมาเลเซียมาสิบรูป

นี่เป็นภาพที่วัด มหัตตมังคลารามหรือว่าวัดหาดใหญ่ในที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ทุกผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ส่วนนี้คือบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าวันนี้
นี่ฮะ พระชั้นผู้ใหญ่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้ก็มาตรวจสอบกันอีกรอบนึงนะครับ
มีพระสงฆ์สิบรูปเป็นพระไทยเนี่ยแหละครับไปจำวัดอยู่ตามวัดต่างหลายรัฐของมาเลเซีย
ซึ่งเขาก็มีปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แล้วทั้งสิบรูปนี้ก็เดินทางกลับมาที่ไทยนะมาพักอยู่ที่หอพักพระอาคันตุกะ
ที่วัดหาดใหญ่ในตั้งแต่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะฮะ
หอพักนี้ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหแล้วมาเลเซียที่เราก็ไล่ตามหากันอยู่เรื่องคนไปงานพิธีศาสนาที่นั่นใช่ไหม

เนี่ยฮะพระสิบรูปนี้ก็ไปมาเลเซียไปหลายรัฐนะฮะ
กลับมาอยู่ที่หอพักพระอคันตุกะตั้งแต่สิบเจ็ดมีนาคมที่วัดหาดใหญ่ใน
พระครูประหลัดพลกฤษกรยานธรรมโมเจ้าคณะตำบลหาดใหญ่เขตหนึ่ง
หัวหน้าพระวิญญาธิการจังหวัดสงขลานะฮะ
พระวิญญาธิการก็ตำรวจพระ ท่านก็ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่
ให้มาตรวจสุขภาพมาฉีดยาฆ่าเชื้อในบริเวณวัดทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยแล้ว
หลังจากเพิ่งมารู้ว่าเอ้า ที่มากันเนี่ยสิบรูปเนี้ย
ที่มาขอพักกันอยู่ที่หอพักพระอาคันตุกะเนี่ยค่ะอ๋อมาจากมาเลเซียเหรอ
โอ้โห ก็ประสานมาเนี่ยฮะฉีดยาฆ่าเชื้อในวัดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อความปลอดภัยแจ้งญาติโยมชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะครับ
หลวงพ่อท่านฝากมา คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ลงพื้นที่ไปที่วัดหัดใหญ่ใน ไปสอบถามท่านเจ้าคณะตำบลหัดใหญ่เขตหนึ่ง
หัวหน้าพระวิญญาธิการของจังหวัดสงขลาอีกรอบนึงนี่ฮะ
ก็ไปสอบถามหลวงพ่อพระครูประหลัดพลกฤษแล้วฮะ
ความเป็นอยู่ของพระที่ไปมาเลเซียมาสิบรูปเป็นยังไงพระลูกวัดล่ะ
วัดหัดใหญ่ในเนี่ยเขามีพระอยู่ห้าสิบหกรูปนะฮะ อืม
แล้วที่วัดเขาจะเป็นยังไงกันบ้างความเป็นอยู่ขณะนี้ หลวงพ่อบอกว่า
พระทั้งสิบรูปเดินทางกลับมาจากมาเลเซียสิบเจ็ดมีนาคม
มาโดยรถทัวร์โดยสารนะฮะลักษณะเป็นรถทัวร์
อาจจะเหมาลำเหมาคันมานะครับ แล้วก็เข้าพัก
หอพักพระอคันตุกะ แยกกันอยู่รูปละห้อง
ตอนฉันอาหารพัฒนาหารเนี่ยนะครับก็จะมีชาวบ้านถวายอาหารให้ที่หน้ากุฏิ
แล้วก็ฉันแล้วก็ทำวัดสวดมนต์ในห้องนะไม่ให้ออกมารวมกับพระลูกวัดนะครับ
ส่วนพระลูกวัดรูปอื่นก็มีข้อปฏิบัติอย่างชัดเจนแล้วก็เคร่งครัด
ก็คือหนึ่งตอนนี้ให้งดบินทบาทก่อนนะแล้วก็ฉันบาทเดียวอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสำหรับข้าวอะไรกันนะครับ
แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทุกเช้าสวดมนต์ห่างกันหนึ่งเมตรล้างมือบ่อยนี่นะฮะ
กฎของวัดตอนนี้ออกมาส่วนพระที่มาจากมาเลเซียแล้วไม่บอกสิบรูปเนี่ย
ให้ไปอยู่ที่ หอพักตรงนั้นแล้วก็แยกรูปละห้องไปเลย
ประเด็นที่โลกโซเชียลตั้งคำถามว่าทำไมไม่ให้ทั้งสิบรูปนี้ออกไปจากพื้นที่ไปเลยล่ะ ค่ะ
ทางพระครูประหลัดพลกฤษท่านบอกว่า คือถ้าจะทำแบบนั้นเนี่ย
พระเนี่ย คือถ้าให้ไปอยู่ที่อื่นเนี่ยนะ แล้วไม่กักตัวที่วัดแห่งนี้เนี่ย
ถ้าจะกักตัวที่วัดแห่งนี้เอาละพระในวัดอาจจะเดือดร้อน นะ
แต่ถ้าไปอยู่ที่อื่นเดี๋ยวคนอื่นเดือดร้อนต่อใช่ไหมฮะ
เพราะว่าพระอาจารย์ท่านบอกว่าทั้งสิบรูปมาพักที่นี่แล้ว
มาพักที่วัดนี้แล้ว ไหนก็มาพักที่วัดนี้แล้ว
ถ้าไปกักตัวที่อื่นมันก็ต้องไปยุ่งยากกับที่อื่นอีก
เพราะฉะนั้นก็เลยให้กักตัวที่วัดแห่งนี้ก็แล้วกัน
แล้วพระในวัดก็กักตัวไปพร้อมกันด้วยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าแบบนิมนต์ไปที่อื่นกันนะสิบรูป

ถูกต้องก็ไปลำบากไปวุ่นวายที่อื่นเขาอีก
แล้วไหนก็มาอยู่ที่วัดนี้แล้วก็ไม่ได้รู้ว่าสิบรูปนี้ไปมาเลเซียมา
ยังไงที่วัดนี้ก็ต้องกักตัวกันหมดอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นกักตัวพร้อมกันเลยเอาทั้งวัดเลยแล้วก็สิบรูปนี้ด้วย
ชาวบ้านที่มา ทำอาหารที่วัดเพื่อถวายพระนะครับ
ก็จะตรวจอุณหภูมิร่างกายทุกเช้านะครับจากนี้ไป
แล้วก็ได้ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่วัดหมดแล้วนะครับหลวงพ่อท่านบอกนะฮะ สิบรูปก็ใช้ห้องสิบห้อง ใช้ภาชนะเดียว และที่สำคัญคือคุณต้องอยู่ในนี่นะ หลายคนถามว่าทำไมอาตมาไม่ผลักดันออกไป ถ้าเผื่อติดล่ะอาตมาผลักดันออกไปแล้วไปสู่สังคมข้างนอก โยมลองคิดดูตรงนี้ก็แล้วกันที่โยมที่ตั้งคำถามว่าทำไมฉันไม่ผลักพระนี่ออก เพราะฉะนั้นในเมื่อเขามาอยู่ที่นี่แล้วฉัน
กักที่นี่เลย แล้วเจ้าตัวเขาก็ยอมด้วย เพราะฉะนั้นทุกเช้าทางเทศบาลทางอำเภอหาดใหญ่
เรื่องนี้ทางวัดได้ปรึกษากับทางจังหวัดแล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมครับถึงเป็นวิธีนี้นะครับ
ท่านจะได้สบายใจนะครับ ส่วนชาวบ้านในพื้นที่นะครับมีอยู่ท่านหนึ่งที่เราคุยด้วยบอกว่าเช้าวันนี้ ชาวบ้านบาง
ส่วนที่ยังไม่ทราบข่าว ว่าพระงดบิณฑบาตกันแล้ววันนี้ก็เตรียมอาหารมายืนกันรอที่หน้าบ้านนะครับ
จนไม่เห็นพระมาถึงมาสอบถามที่วัดถึงรู้ว่าอ๋อวัดนี้เขากักตัวกันทั้งวัด
สืบเนื่องมาจากสิบรูปมาจากมาเลเซียแล้วไม่ออก ค่ะ
ก็เลยต้องงดบินทบาทช่วงนี้ตอนแรกรู้ข่าวกันก็ตกใจ
บางคนก็ไม่กล้าเข้าวัดแต่พอทราบข่าวว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
มาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อมาทำการป้องกันให้เรียบร้อย
จัดสถานที่ใส่บาทให้ใหม่ที่หอฉันที่ปลอดภัย
ชาวบ้านก็สบายใจขึ้นอย่างชาวบ้านท่านนี้ที่คุยกับเราบอกว่า
ส่วนตัวก็ไม่ได้กลัวนะว่าจะไปตกไปติดอะไร
เพราะก็รู้วิธีป้องกันป้องกันตัวเองอยู่แล้ว
ที่ชาวบ้านก็กลัวตอนนี้คือกลัวอะไรรู้ไหม

เขาจัดที่ไว้ให้แล้วว่าเนี่ยมาใส่บาทกันจุดนี้ทุกเช้าทุกเช้าเนี่ย

ตอนนั้นก็กลัวอย่างเดียวว่าพระที่เขาใส่ประจำไม่มีแต่ฉัน
กังวลอยู่ตอนแรกว่าทำไมพระไม่ออก
เขาก็คอยคอยคอยจนตีเจ็ด
ตีเจ็ดมันผิดเวลาแล้วแหละมันผิดเวลาแล้ว
เขาก็มากันทีละคนละคน
ก็แม่บ้านก็ออกมาก็เลยคุยให้ฟัง
ว่าพรุ่งนี้ถ้าใครใส่บาทอะไรก็มาที่หอฉัน
อืมตีเจ็ดตีเจ็ดนี่เจ็ดโมงเช้า

รอตั้งแต่เช้ามืด หลวงพ่อไม่มาเนี่ยอ๋อ

วันนี้นำหน้ากากอนามัยไปถวายให้กับพระที่วัดเพิ่มเติมนะครับ
ก็รวบรวมมากับ เพื่อนนะที่ทราบข่าวก็เลยนำมาถวายวัด
ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า
กังวลว่าหน้ากากอนามัยชุดแรกที่เคยนำมาถวาย
จะไม่เพียงพอต่อการป้องกันเชื้อ
แล้วก็ทราบข่าวว่าวัดได้ประกาศกักตัวพระและงดบินทบาท
ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะ
ก็เข้าใจดีเกี่ยวกับสถานการณ์นะครับ
ลูกศิษย์ที่เลื่อมสายศรัทธา พระ หรือว่าวัดนะครับ
ก็ยังคงศรัทธากันเหมือนเดิมนะไม่ได้ติดใจอะไร
ตอนนี้ก็กำลังประสานกันหาสิ่งของจำเป็น
ล้างมืออุปกรณ์ทำความสะอาด
เพื่อนำมาช่วยเหลือให้เพียงพอกับพระลูกวัด

ป้องกันตัวเองตลอดก็ปกติสุขอนามัยของเราก็ดีอยู่แล้ว
คือเราระมัดระวังอยู่แล้วถูมือบ่อยอยู่แล้วล้างมือบ่อยอยู่แล้วค่ะ
ก่อนมันต้องลงจากรถก็ต้องถูถูสวมหน้ากากอยู่แล้ว
คือป้องกันให้เต็มที่ทั้งตัวเราแล้วก็พระอาจารย์ด้วย

ดูตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่สงขลาหน่อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับทั้งจังหวัดมีผู้ติดเชื้อยี่สิบคนนะครับ
หัดใหญ่เนี่ยห้าคนจนะหกนะแล้วก็มีพื้นที่ที่บังกล่ำที่อำเภอเมือง
ที่คลองหอยโขงแล้วก็อำเภอระโนธอำเภอละหนึ่งคน
แล้วก็มีที่ต่างจังหวัดแต่ไปตรวจเชื้อเจอที่สงขลาเนี่ย
เป็นคนต่างจังหวัดเนี่ยแล้วรักษาอยู่ที่สงขลาอีกหนึ่งคน
เป็นเซียนมวยห้าแล้วกลับมาจากต่างประเทศสองคน ครับ ค่ะ